จากคนคลั่งรักฝ่ายชายอย่างณเดชน์ที่คลั่งรักน้องยายา
มากันที่ฝ่ายหญิงกันบ้างธิดาโควิด
คุณแต้วนัทพรหลายคนจับตาตอนเรื่องโควิดใช่ไหม
กักตัวมีกิจกรรมอะไรต่างก็ว่ากันไปผ่านโซเชียล
โควิดผ่านไปมาดูเรื่องหัวใจเธอบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับคุณแต้วนัทพรรักครั้งนี้ต้องเปิดค่ะ
ตลกเจ้าแม่นาคีรุ่นวีรสตรีรอดโควิด

แล้วคือหลังมาคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่า
สวีทออกสื่อบ่อยมากกับแฟนหนุ่มไฮโซไนนะคะ
แล้วนี่ตอนไปงานอีเวนต์เนี่ยคุณไฮโซไนตามไปด้วยนะติดขอบเวทีเลย
แล้วคือล่าสุดในไอจีแต้วไง
เพิ่งโพสต์ครบรอบสิบเดือน
คนก็เลยแซวแม่จ๋ายังไม่ทันครบปีเลย

ไปฟังแต้วนัทพรหน่อยจ้า
อาจจะได้ที่เราแบบดูแลตัวเองด้วยอันนี้แบบคิดเองอะไรอย่างนี้
ในเรื่องของการทานการออกกำลังกายอะไรอย่างนี้
ก็น่าจะทำให้มีภูมิคุ้มกันโชคด้วย
บาปบุญอะไรต่าง แต้วให้พระไหมคะ ไม่ได้

ล่าสุดครบรอบสิบเดือน ค่ะก็

คือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมี

แล้วก็แฮปปี้วันนี้แล้วก็แชร์วันนี้แค่นี้

อาจจะไม่มีก็ได้ค่ะไม่รู้ก็รักก็มีไว้ข้างค่ะ ไม่งั้นจะ

ชอบคำตอบมากก็รักก็มีไว้คลั่ง
ถูกต้องแล้วคือก็ไม่รู้เหมือนกัน

เพราะฉะนั้นเธอก็อยากจะแชร์โมเมนต์ความสุขของเธอแบบนี้
เอาไว้เตือนตัวเองว่าวันนี้เรามีความสุขแฮปปี้